เช่นเดียวคนนี้นะคะคุณแม่ลูกอ่อน
คนสนิทพวกเราเองนะคะคุณแอร์พันธิรา

ก็ออกมาเฉิดฉายไปร่วมงานแสดงความยินดี เปิดค่ายเพลงหนุ่มไบร์ทกันเลยล่ะค่ะ ความปังก็อืม

โพสต์รูปนะคะเซเลเบตหนึ่งเดือนกับลูกไปแป๊บนึงนะคะ
ก็ออกงานเลยแล้วหุ่นแอร์เนี่ยต้องบอกเลยว่าสวยเซ็กซี่สะบัดช่อ
เพลียวจนคนทักว่านี่เธอเพิ่งคลอดลูกมาเหรอนี่
คลิปจากมือถือนะคะไม่ใช่แอป จริงสวยเหมือนเดิมเลยนะคะ ซึ่งสาวแอร์อัปเดตว่า ตัวเท่านี้
ตอนนี้เธอเอ็นจอยกับการเป็นคุณแม่อย่างมากนะคะแม้จะนอนไม่เต็มอิ่มขอบตาดำ
แต่มีความสุขนะคะส่วนสามีคุณไอซ์ตั้งแต่แต่งงานกันมาก็ดูแลดีดี
เรียกว่าสามีดีชีวิตดีดีทวีคูณ จริง ล่าสุดนะคะสาวแอร์ก็เพิ่งเป่าเทียนเค้กนะคะ โอ้ ตายแล้ว
วันเกิดครบรอบหนึ่งเดือนลูกสาวไปค่ะแถมเจ้าตัวยังบอกด้วยนะคะว่า
ตอนนี้ดิฉันเริ่มกลับมารับงานในวงการแล้วนะคะ วงการบันเทิงเตรียมรับแรงสั่นสะเทือนได้เลยค่ะ
เพราะว่าตัวจริงสาวแอร์เวอร์ชันคุณแม่ลูกอ่อนเนี่ยตอนนี้สวยเซ็กซี่
อื้อหืออาหารร้อยคูณร้อยไปเลยค่ะ

โอ้ยตายแล้ว ไม่ได้นอนเลยค่ะ สิ่งเดียวที่ดีก็คือว่า สิ่งเดียวที่ดีก็คือว่า นอกนั้นก็คือ โอ้ว้าว

คลิปที่เห็นนี่คือเป็นแบบว่าเพื่อนสาวชาวกะเทย

นางก็เมาส์มอยบอกพี่เลี้ยงลูกก็เหนื่อยนะ
ตอนนี้คือแบบว่าความเซ็กซี่มันก็บังเกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็ล่าสุดมันใกล้ที่จะ

คือด้วยความที่เราทำข่าวเยอะมันจะตัวเลขหนึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยเยอะนะคะสรุปก็คือ สี่หนึ่งหนึ่ง
หมายถึงว่าตัวน้ำหนักลูกสาวเขาโอ้เอ็นดูซะเหลือเกินเอ็นดูตัวเองนะคะ